สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณพี่เหมียวค่ะ
อยู่ดีทำไมคุณใหม่แล้วคุณให้เยอะเลยคะ
เขามาแล้วแล้วก่อนที่จะเข้ารายการเขาปวดห้องน้ำกระทันหัน
เราไม่สามารถจะยึดตัวเขาไว้ได้เราต้องให้เขาเข้าห้องน้ำก่อน
รอแป๊บนึงท่านผู้ชม คุณหนุ่มพร้อมแล้ว คุณหนุ่ม คุณหนุ่มคะ
โอเคไหมลาดไม่ทันใช่ไหม ทัน ใช่ไหม ทันใช่ไหม โอ้โห พี่
สวัสดีครับ บอกไป
บอกท่านผู้ชมไปว่าคุณปัสสาวะ คุณไม่ไหวจริงๆใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ฉันบอกเลย ปัสสาวะจะราดจริงๆ
นี่คือวิ่งมาเพื่อคุณผู้ชมแล้วนะคะมาเลยทีเดียว

ไทยรัฐ Official นะคะ ส่งมาวันนี้ รอด้วยวันนี้ ตอบคำถามชิงเสื้อเสื้อ ไม่อะไรตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเสื้อข่าวใส่ไข่ของเราครบ
รอบ สอง ปีอะนะคะ มีไข่ดาวอยู่ที่หน้าอกสองอันตอนใส่สองอันค่ะพี่ ตอนแรกไม่รู้สึกอะไร พอไปดูรูปปุ๊บ โอ้โห เป็นสาว
องอันอยู่บนหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ย แต่มันน่ารัก เป็นการประกาศสรรพคุณของ
มากนะคะบอกเลยว่าไปที่ไหนก็เด่นมากเตรียมตอบคำ

ค่ะวันนี้ ยังไม่บอกค่ะเราแจกทุกวันนั่นแหละ ยังไม่ยังไม่บอกคำถามอะไร มาดูเรื่องแรกของเราวันนี้นะ
ฮะถูกหวย๑๘๐ล้าน
สามสิบ คู่ อันนี้ นี่หูลงหูรูดเรียบร้อยแล้วนะ หน้าหนึ่งกันเลยทีเดียว เรียบร้อยสุดยอดมากนะฮะ
ตอนนี้นะครับอดีตรองผู้การปปโคตรเห็งนะฮะ
เขาว่างั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้ นึ่งรวมหกสิบใบโอ

เรื่องนี้นะฮะอดีตตำรวจถูกลอตเตอรี่รับโชคก้อนโตนะ
ล้านบาทลายนี้เปิดเผยขึ้นประมาณสักหกโมงครึ่ง
วันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ ผ่านมาคุณ ผู้ชมครับ น่า รักอ่า

สอนศักดิ์แก้วรักษานะฮะอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
เป็นอดีตรองผู้บัญชาการปปนะฮะ
พร้อมด้วยนายยศกรแก้วรักษาอายุสี่สิบปี
เป็นบุตรชายเนี่ยเดินทางไปที่สพรัฐนาธิเบศนะครับ
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะฮะ

ว่าตัวเองเนี่ยนะฮะได้มีการถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนะครับ
หมายเลข แปด สอง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด นะฮะ
เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบ คู่
ขอโทษนะฮะสามสิบคู่หกสิบใบ
เป็นเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท
นี่คืออะไรนี่คือใบหน้าของผู้ที่เรียกว่าโชคดีมาก

โดยที่พันธุรกิจเอกสอนศักดิ์เนี่ยนะครับได้มีการกล่าวนะครับบอกว่า
ตัวเองเนี่ยนะฮะไปซื้อสลากนะครับมาจากแม่ค้าเจ้าประจำนะฮะ
ที่ตั้งแผงขายอยู่ในศูนย์การค้าสลากไทยสนามบินน้ำ
บอกที่ตัวเองซื้อประจำนะโดยตอนแรกจะไปซื้อหมายเลขเจ็ดสอง

เออเอาไปให้หมดเลยแล้วกันตนเองเนี่ยนะครับก็เลยคิดว่าเออเป็นเลขวันเกิดตัวเอง

สิบใบ แต่มันเยอะมากซื้อหมดเลยอะ
กระทั่งอีกวันหนึ่งได้มีการนำเอาสลากที่ซื้อไว้มาตรวจพบปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยรีบไปบอกภรรยากับลูกชายนะครับ
แล้วก็ให้ลูกชายเนี่ยรีบขับรถไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่โรงพักนะครับ
ซึ่งทางพันธุรกิจเอกสอนศักดิ์ก็ได้มีการบอกนะครับว่า
เส้นทางชีวิตของตัวเองนั้นก่อนจะกลายเป็นเศรษฐีในพริบตาเดียวของตัวเองเนี่ย
รับราชการมา สี่สิบ ปีคุณผู้ชมครับ
สมัยราชการต้องอาศัยอยู่บ้านพักราชการมาโดยตลอดชีวิต
ไม่มีฐานะอะไรเลยนะครับมีเพียงเงินเดือน
แต่ว่าไม่เคยทุจริตไม่เคยคอรัปชั่น
โดยตนเนี่ยนะฮะได้ใช้ความรู้ทางกฎหมายเนี่ยไปรับจ้างเป็นอาจารย์สอนพิเศษตามสถาบันต่าง
เพื่อทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคมมาตลอดนะครับโดย
ตอนนี้ได้มีการดำรงตำแหน่งนายกสมาคมและหน่วยงานสาธารณกุศลหลายแห่ง
โดยตอนนี้ตนเป็นมีตำแหน่งนะครับเป็นนายกสมาคมกฎหมายปกครองไทย
และนายกสมาคมสปาและนวดแผนไทย
แต่สมัยราชการต้องอาศัยอยู่บ้านพักหลวงตั้งแต่วันแรกจนถึงวัยเกษียณ
หลังจากเกษียณแล้วก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งปรากฏว่า
ก่อนหน้านี้นะฮะทางภรรยาเองเนี่ยได้มีการไปขายที่ได้นะฮะของญาติญาติเนี่ยได้สองร้อยล้าน
แต่ภรรยาได้รับส่วนแบ่งกว่า ยี่สิบ ล้านก็เลยเอาเอาเงินนี่นะไปไปจ่ายหนี้นะฮะแล้วก็ปลดค่าบ้านเนี่ยให้เป็นไทย
หลังจากนั้นก็เก็บเงินส่วนที่เหลืออยู่ไว้เอาไว้เก็บไว้พอกินพอใช้
แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะมาถูก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ก็เลยตั้งใจว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญนะครับบริจาคให้กับสมาคมตำรวจด้วย
นะครับเพราะตัวเองเป็นคนรักในอาชีพตำรวจมาก
ดูสิคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลขนี้แต่แม่ค้ายัดเยียดบอกเอาไปเถอะ
ก็คล้ายกันแค่สลับที่จากเจ็ดสอง
แต่คุณลุงต้องเอาเงินไปทำบุญเยอะนะฮะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคืออันนี้ไม่ได้นี่นั่นนะ
ใช่ ใช่ ทำบุญด้วยนะครับแล้วก็เอาไปให้แม่ค้าสักนิดนึง
หรือถ้าเป็นไปได้เจียดมาทางผมหรือทางพี่เหมียว

นี่ถูก ยัดเยียดให้บ่อยก็แต่ไม่เห็นถูกเลย พี่เหมียวซื้อทีละกี่ใบเวลาเขาให้ซื้ออะ

แล้วก็ไม่มีอะไรใกล้เคียงก็ไม่มีด้วย

คืออะไรฮะ ไม่หมายความว่าในตลาดต้องพูดทั้งสองแบบกับพี่หนุ่ม
รุณาใช้คำพูดคำว่าเลขบล็อกนะฮะต้องใช้คำว่าเลขที่เขาอั้น เก่งไว้เก่ง เอาโถ ไม่ใช่ที่เขาเก่งเอาไว้เหรอ เลขที่เขาอั้น เลขเขาอั้น ในในตลาดหนักกว่าล็อก
ล่างตลาด มืดเนี่ย ที่เขาเก็งกันไว้เนี่ยเขาจะออกห้ามซื้อแบบ ซึ่งถ้าเกิด ใครมีเลขนี้ที่เจ้าของแผงลอตเตอรี่เขาเก็บไว้เองไง แต่มันก็ไม่ ออกหรอกค่ะ เออ ใช้คำว่าเก่งใช้คำว่าเก่งน่าจะเป็นอันนี้อันนี้ อ๋ อ คำว่าเลขอั้นหมายถึงว่าเลข ที่หลายคนเขาคิดว่าเออน่าจะออกนะ คนขาย ลอตเตอรี่เนี่ย น่าจะมาแน่ๆอืมใช่

ท่านผู้ชมคะที่ติดตามข่าวกันมานะคะคือต่อให้ไม่ติดตามข่าวก็ต้องรู้เรื่องนี้
เพราะว่าดังมากเกิดจากเมื่อเมื่อห้าหกวันที่แล้วเนี่ยนะคะที่มีการฆ่ายกครัวเลย
บ้านสองหลังนะฮะแปดศพแล้วก็บาดเจ็บสามคือตั้งใจจะฆ่าเนี่ยสิบเอ็ดศพเลย
ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแปดแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยสามนะคะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่วรยุทธ์สังหลังเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็ถูกฆ่าละยกครัวเนี่ยนะคะตอนนี้ค่ะตำรวจซึ่งนำโดยท่านผบตร.
หรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลงไปเองจัดเองเลยนะฮะ
แล้วท่านก็ตอนนี้ก็จับได้แล้วเป็นผู้ที่เป็นเป็นชุดเลยนะฮะ
ตัวหัวหน้านี่ก็คือนายซูริฟัต บ้านนบวงสกุลหรือบังฟัตอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
มีอาชีพเป็นนายทุนเงินกู้อยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เนี่ยค่ะ
ก็ที่เกิดเหตุนี่แหละนะคะถูกชุดสืบสวนสืบสวนรวบตัวได้ขณะที่หนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ส่วนผู้ที่ร่วมในการสังหารครั้งนี้แต่ว่าไม่ได้ลงมือสังหารนะฮะ
ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นลูกจ้างของนายบังฟัสก็มีเจ็ดคน
เป็นคนใต้ทั้งนั้นเลยนะคะเป็นคนละนองคนภูเก็ตคนพังงาแล้วก็คนนครศรีธรรมราช
และมีภรรยาของบังฟัสรวมอยู่ด้วยอีกหนึ่งคน
ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยถูกคุมตัวไปสอบสวนถึงสาเหตุการสังหารโหดของบ้านผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีแล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ถูกถูกพาดพิงว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ เรื่องเหมืองเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยมากมายเลย
ปรากฏว่าตอนนี้คลี่คลายออกมาแล้วว่าเป็นบังฟัสคือเรื่องกู้ยืมเงินนั่นเองนะฮะ
แล้วก็มีอยู่ว่านายสุริฟัฐหรือบังฟัฐเนี่ยทำธุรกิจจำนำรถและที่ดินในพื้นที่
แล้วก็มาทวงหนี้ผู้ใหญ่วรยุทธ์หรือว่าผู้ใหญ่บัตรเนี่ยนะฮะ
หลังจากมีปัญหาขัดแย้งกันเนื่องจากว่าผู้ใหญ่บัตรหรือผู้ใหญ่วรยุทธ์เนี่ย
เอาที่ดินไปจำนองเพื่อเอาเงินเอาเงินมาใช้นะฮะเป็นจำนวนเงินประมาณล้านกว่าบาท
รวมๆก็คือประมาณสองล้านบาทเนี่ยนะก็มีการใช้หนี้หมดแล้ว
แต่ว่าบังฟัสไม่คืนไม่คืนโฉนดให้
แล้วก็มาทราบว่าเอาโฉนดของเขาเนี่ยไปรวมกับโฉนดคนอื่นที่เอามาจำนำเนี่ย
แล้วเอาไปจำนองไปจำนองกับธนาคารหรือว่าแหล่งกู้ยืมอื่นเพื่อได้เงินก้อนมา
ทำให้โฉนดนี้ไม่ได้ไม่ได้กลับมาสู่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่วรยุทธ์หรือว่าผู้ใหญ่บัตรนี้อีก
ทำให้เกิดการขัดแย้งกันแล้วก็นายบังฟัสเนี่ยก็ให้ให้การว่าผู้ใหญ่บัตรเนี่ยก็ขู่ฆ่าเขาด้วย
ถ้าหากว่าไม่คืนโฉนดมาทั้งที่ใช้หนี้หมดไปแล้วเนี่ยฮะ

แล้วผู้รายงานข่าวก็เพิ่มเติมว่าผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
ก่อนลงมือการนี้นะคะได้วางแผนสร้างเรื่องว่าผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ใหญ่
มีปัญหาเรื่องเงินบังคับก่อนที่จะยิงนะครับ
ไปหาเพื่อนสนิทเขาว่าเนี่ยต้องการเงิน ห้าแสน บาทโอนมาเดี๋ยวนี้ลุกลี้ลุกลนมากแล้วก็เตรียมจะเอา เอ ที เอ็ม เนี่ยไปกดด้วยแล้วก็เอารถไปเพื่อแล้วก็ให้บังคับให้เซ็นโอนลอยไว้
เพื่อจะให้มันเข้าเรื่องหมดเลยว่ากำลังเดือดร้อนเรื่องเงินอย่างมาก

บอกว่าผู้ต้องหาพยายามสร้างเรื่องว่าผู้ใหญ่บ้านมีปัญหาทางเศรษฐกิจ
ภายในในครอบครัวเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยตั้งใจยิงเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่อำมหิตมากเพราะยิงได้กระทั่งเด็กนะฮะ นะฮะยิงไปทุกคนเลยฮะแต่ว่าเสียชีวิตไปสามนะเฉพาะเด็กเนี่ยนะ
กลุ่มคนร้ายไม่ได้อยู่ในซุ้มมือปืนนะฮะเป็นเพียงอดีตรอปภไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ทหาร
อย่างที่เคยมีข่าวเพราะบอกว่าพอใส่ชุดลายพรางแล้วกลายเป็นทหารไม่ใช่
แล้วก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับกลุ่มนักการเมืองใด
แล้วก็ข่าวก็คือว่าพวกที่ไปเนี่ยได้รับการว่าจ้างคนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อไปขู่
เขาได้บอกเนี่ยบังฟัสบอกว่าเอาไปขู่จะไม่ได้ไปทวงหนี้ปรากฏว่าไปถึงแล้วยิง
บางคนก็ห้ามบังฟัสด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังเขาก็ยิงหมดเลย
เพราะเหมือนกับว่าทีแรกเนี่ยจะฆ่าแค่ของผู้ใหญ่บัตรหรือว่าผู้ใหญ่วรยุทธ์เนี่ย
แต่ว่าครอบครัวนึงเขาอยู่สองครอบครัวแล้วก็กลับบ้านกันมาพอดี
จึงต้องฆ่าทั้งหมดเธอว่าเหตุผลมันพอไหมเนี่ย?
คือเขาวางแผนด้วยนะว่าแบบว่าจริงผมว่าเขาวางแผนมาอยู่แล้ว
แน่นอนตั้งใจมาฆ่าอยู่แล้วเพราะว่าเข้าไปถึงใส่ถุงมือสองชั้น
คือเขา ไม่ได้ไปทวงไม่ได้ไปทวงหนี้แน่นอน
เขาเรียกอะไรอะเขาตอนแรกเขาบังคับให้ทางผู้ใหญ่เนี่ยยิงครอบครัวตัวเอง
แต่ผู้ใหญ่ไม่ยอม ใช่ไหมก็เลยยิง เขาก็เลยยิง
อันนี้ก็คือฆ่าล้างครอบครัวเพื่อจะให้หมดหนี้

แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ในโทรศัพท์ไปหาเพื่อนสนิทแล้วก็ขอยืมเงินบอกว่าต้องต้องรีบใช้เงินตอนนี้
ให้เกิดเป็นเขาเรียกเป็นพยานว่าเขาเดือดร้อน
ชี่ยวชาญมากแต่คุณ เงินจำนวนน้อยมาก
สำหรับการจะฆ่าคนขนาดนี้เธอว่าไหม

แต่ผมว่าผมว่าคดีนี้ผมว่าประหารชีวิตเถอะ
จริงคือไม่รู้นะธรรมดาแล้วส่วนใหญ่

คดีที่ต้องประหารตรงนี้ประหารตรงนี้

ผมก็จะแบบไม่ค่อยได้ออกความคิดเห็น
แต่ผมว่าคดีนี้ควรจะต้องประหารจริง

ถ้าถามรถเมย์นะ เขาใช่คนที่ทำจริง ๆ หรือเปล่า เอาแค่นี้เลย ถ้าเขาเป็นคนที่ทำจริง ๆ การประหารชีวิตเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ เรา เออไม่รู้ดิ ผมว่าเขา คงทำ
ไม่รู้ว่ายังไงยิงคนสิบเอ็ดคนด้วยตัวคนเดียว
แต่ก็มีคนมาพูดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเป็นแพ้หรือเปล่า
แล้วว่าเขาก็เกี่ยวข้องอยู่แล้ว

คนที่ร่วมด้วยแล้วก็เอารถเข้าไปจำนำจำเนิมอะไรนี่ด้วย
คือรู้อยู่แล้วว่าเขาฆ่าคนขนาดนี้ยังหนี
จริงคือต้องประหารทั้งหมด
คือ เลือดเย็นมากนะเนี่ย
ยิงดีนะคนที่รอดมาเขาเอาเด็กเอามือกัน
ยังบาดเจ็บมากอยู่นะเพราะว่าชนยิงในระยะนั้นเนี่ยแบบว่า

บางทีแบบคนเราเหมือนคนไทยมันไม่ค่อยมีแบบ

ที่มันชัดเจนมากบางทีคนเราก็รู้สึกว่า

ผมก็เชื่อแต่ผมว่าสาเหตุมันน้อย

มันคงมีอะไรเยอะกว่านั้นอยู่แล้วแหละ อันนี้ไม่รู้นะ
แต่ว่าในมุมผมผมว่าเขาก็ทำจริง

เห็นข่าวนี้สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่
รถจักรยานยนต์แล้วอยากจะขึ้นไปบนทางด่วน
มันอันตรายด้วยอะไรหลายอย่างนะคะ
อย่างเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นข่าวอยู่หน้าหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ
นี่เลยชะตาขาดค่ะ
เก๋งชนดาบสาววัยรุ่นเนี่ยไปถ่ายเซลฟี่ที่ทางด่วน
แต่ว่าเหตุสลดครั้งนี้เป็นวัยรุ่นหญิง
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนขึ้นไปเซลฟี่ถ่ายรูปบนทางด่วน

อยากขึ้นไปบนทางด่วนนี่
ถูกรถเก๋งพุ่งชนร่างกระเด็นเสียชีวิตอนาจเลยนะคะ
เรื่องก็เปิดเผยตั้งแต่เวลาตีสองนะคะสามสิบนาที
ที่สพสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ก็ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
คนถูกรถชนเสียชีวิตบนถนน ทางด่วนบางปูนบางปะอินเนี่ยแหละ
ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคก
ก็เลยนำกำลังพร้อมแพทย์สถาบันนิติวิทยาเนี่ย

พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวชอบชื่อว่า
นางสาวกันนิกาสว่างเมฆอายุ สิบหก ปีเท่านั้นเองนะ

มีกลุ่มเพื่อนยืนเฝ้าศพด้วยอาการตื่นตระหนกค่ะ
จากการสอบปากคำนายบดินพัทรานุพัฒน์นะคะคน
คนขับรถเก๋งเนี่ยคันนี้เลยเนี่ยนะคะที่ชนผู้ตายเนี่ย
เขาให้การว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากกรุงเทพค่ะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับบ้านที่จังหวัดอายุทยา
โดยใช้เส้นทางด่วนบางภูนบางปะอินเนี่ยนะคะ
เมื่อถึงที่เกิดเหตุก็มองไม่เห็นนะคะว่ามีหญิงคนดังกล่าว
ยืนอยู่ริมถนนค่อนมาทางเลนซ้ายด้วย
ได้พยายามจะหักหลบแล้วแต่มันไม่ทัน
ทำให้ตัวเขาเองพุ่งชนร่างกระเด็นไป
แล้วก็สลบแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ส่วนนายนัฐกิจสอดแจ่มนะคะอายุสิบเจ็ดปี

ขี่รถจักรยานยนต์พาผู้ตายมุ่งหน้ากลับบ้านย่านคลองหลวง
ขณะที่วิ่งขึ้นมาบนทางด่วนประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ
ผู้ตายบอกว่าจอดรถแป๊บนึงขอลงไปถ่ายรูปหน่อย

จังหวะที่ผู้ตายยืนถ่ายรูปให้พวกตนทีละคน
อย่าบอกเพื่อนไปยืนเดี๋ยวเขาเป็นคนถ่ายให้
จู่รถเก๋งคันดังกล่าก็วิ่งมาค่ะ
พุ่งชนไปอย่าง เต็มแรง ร่างเขาก็ กระเด็นไปมัน ใช่เรื่อง เหรอลงไปถ่ายรูปอย่างเงี้ย
นี่แหละเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาถึงบอกเลยไงว่า
คือแซงซ้ายมาแล้วไม่เห็น ดูดิเนี่ยเนี่ย จริงๆอะนอกจากไม่เห็นคือรถจักรยานยนต์
เขาไม่ให้ขึ้นทางด่วนอยู่แล้วมันมี

แล้วก็วิ่งตรงไปที่เราจะวิ่งไปอายุทยา
ถึงบางปะอินแยกบางประหัน
มันคือทางด่วนเขาไม่ให้รถจักรยานยนต์ขึ้นมี
ป้ายติดไว้ด้วยนะคุณผู้ชมมีป้ายติด

ไปจ่ายตรงขาออกแล้วก็ไปถูกปรับ
ถนนเส้นนั้นมันยาวมากค่ะพี่มันเป็นเส้นทางแบบ

เขาก็คิดว่ารถจักรยานยนต์ก็จะฉวยโอกาสขี่ขึ้นไป

นี่ปุ๊บลงแล้วถึงเลยประมาณอย่างนั้น
แล้วกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็มักจะขี่รถจักรยานยนต์มาถ่ายรูป

เนื่องจากจุดดังกล่าวเนี่ยเขาบอกเลยกลางคืนไฟสวยมากๆ
มันก็เป็นแบนนะไม่ได้มีตึกลามบ้านช่องอะไรใหญ่โต
ตรงนั้นมันมืดหมดมืดหมดเลย
แล้วถนนมันเป็นเส้นยาวแล้วมันจะมีไฟถนนยาว

อยู่ในช่องรถเสียนี่แต่เขาคงแซงกันมา
ใช่ไหมเขาก็แซงซ้าย
แล้วอาจจะถอยออกมาแบบเข้ามาในเลนส์ที่แบบ
ริมแบบเลยเส้นเข้าไปเขาก็คงมองไม่เห็น
ขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะคะไม่ได้แจ้งข้อหาใคร
แต่ก็มีการอายัดรถเก๋งคันที่ชนเอาไว้ตรวจสอบต่อไป
แต่ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้คือเป็นกรณีที่คุณจะต้องศึกษาด้วยนะ
ไม่ควรจะลงมาถ่ายรูปหรือว่าจุดตรงไหนที่มันเป็นจุดเสี่ยง

คือบางทีเราเห็นรถว่างแต่ยิ่งรถว่างยิ่งอันตราย
ก็จะมาเร็ว เขาจะไม่ยั้งกันเลย
กลางคืนรถโล่งมากค่ะเคยถ่ายละครแล้วกลับเส้นนี้โอ้โห
เอางี้เอางี้ในระหว่างนี้เอาเสื้อโชว์คุณผู้ชมก่อน
อย่างที่เราได้บอกไว้ข่าวใส่ไข่ของเรานะคะ

นี่เลยเราก็แจกเสื้อตัวนี้แหละค่ะ

นะอืมคำถามของเรา
ข่าวใส่ไข่อายุครบกี่ปีเราพูดไปแล้ว
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อวันที่เท่าไหร่ด้วย

แล้วก็ระบุไซส์เสื้อที่ท่านต้องการนะคะ

การตัดสินของทีมงานนะคะที่จะบอกว่า

ทีมงานของเราคุณภาพมากนะคะจบมาจากต่างประเทศ

สุดท้ายที่ทีมงานของเราอันนี้ไซส์แอลนะคะ
รถเมย์ใส่ไซส์เอสแต่ก็ยังหลวมนะ
เป็นไซส์เอสแบบผู้ชายผู้หญิงใส่ได้ด้วยกัน
เป็นแบบว่าไซส์ฝรั่งไซส์ฝรั่ง
ส่งเบอร์โทรกลับมาด้วยนะคะเมื่อคุณตอบคำถามมาแล้วว่า

นะห้าคน ครบเลยค่ะนั่งกันเต็มเลยค่ะ
เอาโอเคพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ

บอกหวั่นซ้ำรอยปีห้าสี่น้ำจะท่วมเนี่ยเหรอ ไม่

แต่คงไม่ท่วมเท่าปีแล้วพอแล้ว

ตอนนี้นะฮะก็ได้มีการจับตัวทนายพิสิท
นะครับที่ได้มีการโกงเงินนะฮะน้องบีมนะครับแล้วก็คุณแม่ไปนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยสามล้านห้าหรือเกือบสี่ล้าน
เผยนะครับบอกว่าทนายพิสิทธิ์นะฮะ
รับสารภาพปมโกงเงินน้องบีมนะฮะ
แต่อ้างนะครับแค่สามล้านห้า

จ่ายเป็นเช็คมาเคยมอบภรรยาตัวเองที่ติดคุกที่จังหวัดชุมพร

ทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการเตรียมนะครับขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการด้วย
เมื่อเวลาประมาณสักสิบโมงของวันที่สิบเจ็ดนะครับ
คือวันนี้เนี่ยนะฮะที่สนบังยี่ขันนะครับ
ผลตำรวจโทสานิทมหาธาวรนะฮะท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้มีการแถลงจับกลุ่มนะครับนายพิสิทธิ์สัมมาเลิศ
ซึ่งเป็นทนายความนะครับแล้วก็นางสาวทิตาพาสวัสดี
หรือพัทรวดีนะฮะผู้ต้องหาร่วมกันปลอมแปลงเอกสาร
ยักยอกช่อกงเงินค่าสินไหมทดแทนจากการถูกรถพ่วงชน ห้า ล้านบาท
ของนางสาวพรทิพย์จันทรัฐนะฮะซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงพัทรดา
แก้วผ่องหรือน้องบีมเด็กหญิงพิการนะครับ
โดยสามารถติดตามจับกลุ่มได้ที่บ้านย่ามรานอินทา
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นทางทนายพิสิทธิ์ได้มีการยอมรับ

โดยทนายพิสิทธิ์ได้มีการหักค่าดำเนินการประสานงาน
ก็จะเหลือสามล้านห้านะครับแต่ว่าทางบริษัทประกันเนี่ยได้มีการจ่ายเป็นเช็ค
ใบละหนึ่งแสนบาทจำนวนสามสิบห้าใบนะฮะโดยอ้างว่าตัวเอง
มีการมอบให้กับนางสาวพรประวีซึ่งเป็นภรรยานะครับ

โดยในส่วนของนางพรปวีนะครับพนักงานสอบสวนได้อายัดตัวไว้ที่จังหวัดชุมพร พร้อมเตรียมขยายผลเตรียมเพิ่มนะครับเอ่อเพิ่มเติมนะครับว่ามีบุคคลใดพยายามให้การช่วยเหลือหรือ
ทำเป็นกระบวนการหรือไม่นะครับส่วนทางด้านน้องบีมแล้วก็มารดาเนี่ยนะฮะที่มีการเดินทางไปชี้ตัวแล้วก็ร่วมกันแถลงข่าวด้วยนะครับ
พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
พร้อมกันนี้ยังกล่าวหาดังกล่าวด้วยนะครับว่า
หากได้พบกับทนายพิสิทธิ์ก็อยากจะถามว่า
ทำไมทำกับครอบครัวตัวเองได้ขนาดนี้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะช่วยเหลือเต็มที่
นะครับคือแต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปว่า

จะเหลือเหรอ จะเหลือเหรอคือ ไม่น่าจะมีแล้ว จะเหลือเหรอเขา เขามีเหตุจำเป็นต้องใช้เขาไม่ได้ทำกับรายนี้รายเดียวนะคะ ทำมีคนอื่น อืมทำกับคนอื่นด้วย

ไม่เหลือ คุณผู้ชมค่ะตอบคำถามเข้ามาถ้าพิมพ์

คุณผู้ชมส่งเข้ามาหลายคนคุณสะกดตัวสะกดให้ถูกนะคะ
ไม่ต้องรีบร้อนมากค่อยพิมพ์เข้ามา
นี่คือครบรอบสองปีวันที่เท่าไหร่
เมื่อกี้เขียนกรกฎาบางทีเขียนกอต่อไม่ได้นะคะ

ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนเดือนกตไม่มีนะคะ

จ้า ต้องการอะไรที่
เราจะเอาเค้กมาให้พี่หนุ่ม

หนูให้เค้กจริงหนูว่าแบบพี่

จะเอาไปร่วมทำบุญให้กับเด็ก

แล้วจะไปซื้อ จริงนี่พูดจริงนะสาบานต่อหน้าไฟ

ไม่ไม่จริงๆผมมีให้เพื่อนกำลังโอนเงินกันมาอยู่ โอเคดี เอาเราเราพี่หนุ่มบอกนะบอกบุญกันไปอะมาข่าวนี้ค่ะที่เมื่อ อะไรคะ น้องอายุเท่าไหร่คะ ใครนะ น้องที่พี่จะไปช่วยเหลือเนี่ยอายุเท่าไหร่
เด็กตามโรงเรียนตามโรงเรียนผู้ยาก
มีโรงเรียนอย่างนี้อยู่ในลิสต์แล้วหรือยัง?

ตอนนี้มีโครงการอันนี้ที่กำลังจะทำบริจาคไปเหมือนกัน
นะฮะก็คือจะมีรวมกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งกับ ไม่เลื่อนลอยนะ

ก็คือจะมีเป็นโรงเรียนที่
พวกของเล่นสนามเขามันพัง แล้วก็ไม่ หน่อยอะไรแบบนี้

เราก็เลยอยากจะเอา เงินไปซื้อของเล่นพวกนั้น โอเคโอเค

แต่ไม่ได้ทำคนเดียวนะยังมีคนอื่นที่ร่วมทำด้วย
บอกบุญกันไป คุณต้องมีทีมงานไปหาว่าเขาขาดแคลนจริง

โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยอะ

ระหว่างนี้ ไม่อยากร่วมด้วย จะได้ร่วมด้วยอยากร่วมด้วย

ที่แล้วที่เราบอกว่าไทยของเราเนี่ยเสี่ยงโดนพายุ

พี่แต่อันนี้มันก็อันตรายเราต้องช่วยกันแล้วแหละ
บอกว่าเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะ
นายสมิทธรรมสโรธประธานมูลนิธิเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
บอกว่าขอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านน้ำของประเทศติดตามเลยนะคะ
สถานการณ์ฝนตกหนักจากพายุและร่องมรสุม
ที่จะเกิดในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้
เนื่องจากว่าแนวปะทะความกดอากาศสูงกับความกดอากาศต่ำ
ทำให้เกิดฝนตกแช่ที่ประเทศจีนรุนแรงมาก
ซึ่งตอนนี้กำลังเลื่อนลงมาทางเกาะฮ่องกงและไหลำ
ทำให้ขณะนี้ในทะเลจีนมีพายุหนึ่งลูก
พาดผ่านระหว่างไทยกับลาวไงพี่
ส่งผลให้ฝนตกทางภาคเหนือในช่วงนี้ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ

มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทางมหาสมุทรอินเดีย
ข้างหนึ่งนำความชื้นจากทะเลอันดามัน
แล้วก็ยังมีมรสุมจากจีนฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นมาปะทะด้วย
ส่งผลให้ทะเลจีนใต้ปั่นป่วน
ทำให้ประเทศไทยเจอพายุไต้ฝุ่นนะคะ
และพายุไซโครน สามถึงสี่ ลูก
ในช่วงเดือนกรกฎาถึงสิงหาคมนี้นะคะ
อย่างไรก็ตามก็ขอให้รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านน้ำ
เตรียมวางมาตรการรับมือเอาไว้ให้ดีเลย
โดยต้องเร่งระบายน้ำเหนือและน้ำท่วมขัง
ออกจากพื้นที่ผลักดันลงทะเลโดยเร็วที่สุดค่ะ
ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดความเสียหายเหมือนปี๒๕

เขาบอกว่าโดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวนะคะ

ก็เลยอาจจะทำให้เกิดน้ำหลากท่วมพื้นที่เกษตรกรรมค่ะ
ซึ่งขณะนี้ภาคอีสานก็เริ่มเสียหายกันไปแล้วนะคะ

ฝนแรงกันยังจำได้เลยนะว่าแรงนู่นนี่แบ่งน้ำกันอะไร
ดูสิน้ำภาพน่ะน้ำเต็มเลยเห็นป่ะคะ

แล้วเราผันเดี๋ยวพอเอาน้ำลงทะเลไปฝนไม่มาแห้งอีก

แก้มลิงกับแบบขนมครกที่แบบว่าเป็นหย่อมเล็ก

เป็นบ่อเล็กเขาเรียกว่าแบบว่าอ่างเก็บน้ำแบบ
ก็เรียกบ่อเก็บน้ำแบบขนมครก

เรื่องหอพักหรือว่าเรื่องนักศึกษาเนี่ยนะ

เขาบอกกันว่าผีในหอพักเนี่ย

เข้าใจเอาใหม่เอาใหม่ผีมันจะดกดำยังไงหนูไม่เข้าใจ

มากที่ เออดูดีกว่าเนอะ

มรพ ราชพัฒน์

ก็เกิดร่ำลือกันว่า
โอ้โหในหอพักเนี่ยผีชุมเหลือเกิน
แล้วก็ประกาศเตือนกันนะฮะ

ทางเพจเฟซบุ๊คองค์การนักศึกษามหาลัย

ประกาศป้ายหน้าหอพักให้นักศึกษาเนี่ยนะฮะ

อย่านอนเตียงที่มีใต้เตียงโล่ง

ให้ไปนอนใต้เตียงเลยปล่อยให้ผีนอนบนเตียงไป

มาเขย่าเตียงเขาก็บอกว่าอย่าไปนอน

ให้นอนบนฟูกแล้วก็ไม่งั้นก็ไปนอนใต้เตียงไป

ให้กระสือมาหลอกแทน น่ากลัวน้อยกว่าผี

เขาบอกคุณเหมียวถูกหวยกินหน้าตาหมองคล้ำเชียวนะจ๊ะ
แล้ว โอ้ยเอาเอาข้อต่อไปค่ะพี่

เราก็เราก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
ให้ถามผีว่าให้โอนบัญชีได้วัดเข้าวัดไหนสาขาอะไร
รับเครดิตหรือเปล่าถ้าไม่รับจะไม่เพราะเดี๋ยวไม่มีหลักฐาน
หลังจากที่โพสต์เสร็จนักศึกษาที่ตั้งใจอ่านก็

หายกลัวไปนะเอาตลกเข้าสู้ไปเลย

เหมือนเขาจะเป็นคล้ายหลอกน้องที่จะเข้ามา

เหมือนตอนหนูก็คนก็จะหลอกว่ามีผีนั่นผีที่ผีเนี่ย

มีกฎให้ทำไหมข้อปฏิบัติ ทำไง?
เขาก็จะบอกว่าแบบเวลามาคือแต่หนูเห็นจริงนะ
เหรอตอนอยู่มชคุณเห็นอะไร?
ก็อยู่ดีตอนคืนก็มีคนมาลำอยู่ตรงข้าง

เข้าไปในหม้อหม้อเหมือนหม้อผีเขาก็ปิดปิดแล้วเขาก็หายไปเลย

อยู่ข้างหน้าหอมหมายถึงในสนามมองเห็นทุกคน
ใช่คือคนก็ออกมาเต็มมาดูตรงระเบียงหอค่ะ

ลอยกระทงลอยกระทงผีทักบ๊ายบายก็มี
ใช่เหรอ ใช่เดินเดินขึ้นบันไดมาผีแบบโบกมือให้นึกว่าเพื่อน
แต่ก็ดู ปรากฏไปเคาะห้องเพื่อนไม่มีใครอยู่สักคน
แล้วก็เอ๊ะฉันเห็นใครแล้วหนูก็บอกว่าเธอแหละ
แล้วเธอก็ไปบ่ายมือให้ฉันเธอก็มาทักฉันหนูก็เดินไปหา

ฟัง มาใหม่แล้ว

ใครที่ชอบกินช็อกโกแลตนี้ต้องลองเลยนะเนี่ย

ช็อกกี้ แอบชิม ที่เหนียวของคุณหน่อย

เวลามีอะไรในปากอย่าพูด
มันเป็นวอฟเฟิลไส้ช็อกโกแลต ก็เหมือนกัน

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินคุณผู้ชมแป๊บนึง
เดี๋ยวจะรอนะคะเล่าเรื่องของคุณมากกี้ก่อน

เขาให้แหวนเพชรมา หนึ่งจุดสี่ กรัฐเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะ
ก็แต่งปลายปีนี้นะคะมั่นใจเลยว่าเตรียมงานทันแน่นอน
มากกี้ราศีก็รับแหวนเพชรไป หนึ่งจุดสี่ กรัตนะคะ
ที่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นแหวนที่คุณป๊อก
พระสรกรให้นะคะซึ่งจะใส่ตามความเหมาะสมของแต่ละงานนะคะ
รับเขินถูกแซวไงส่วนงานแต่งก็ยี่สิบสี่
ไหมคะพี่เอ้านิ้วนางนิ้วนางค่ะพี่ ก็ใหญ่อยู่นะนั่นไหม ไม่รู้ไม่เคยโดน
ส่วนงานแต่งก็ ยี่สิบสี่ ธันวานี้นะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากแต่เชื่อว่าเตรียมงานทันอย่างแน่นอน

ใช่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นว่าโมเมนต์คู่รักนี้เขาแบบ
ไปรู้จักกันยังไง ขอแต่งงานยังไงช่วงไหนเป็นยังไงบ้างเนี่ยอืม
สามแซ่บนะคะคุณผู้ชมค่ะติดตามได้เลยนะคะอาทิตย์นี้
ทั้งคู่มาเปิดใจในรายการแบบเต็มที่เลยแล้วก็แบบมีวีดีโอที่เขาถ่ายเห็นไหม
ว่าจะถูกของแล้วนางว่านางไม่รู้นาง
ไม่รู้ตัวเลยทุกครั้งทุกครั้งที่พี่ป๊อกชวนออกไปเที่ยวต่างประเทศ
คุณพ่อคุณหนุ่มสอนรามเจอ ทางคุณมากกี้ อ่าอ่าอ่า
ก็บอกว่าเนี่ยพี่ป๊อกชอบดูดาวินชี่เด็กมากเลย
แล้วก็ขำใหญ่เลยมีคนชอบเด็กอะไรอย่างนี้
โพสต์ลงอินสตราแกรมแล้วก็เขียนแคปชั่นนะครับเป็น
เป็นภาพที่เขาเล่นละครเรื่องล่า

เป็นกลุ่มของมีผู้หญิงคนหนึ่งนางเอกมีลูกสาว
แล้วก็โดนกลุ่มคนชั่วข่มขืน
แล้วเขาก็เลยล่าเอาคืนเพราะว่ากฎหมายบ้านเมืองเนี่ยช้า
เขาแบบว่าแค้นมากก็เลยล่าทีละคนนะฮะแล้ว
ในภาพนี้ก็คือกลุ่มนักข่มขืนไม่ใช่พวกคนร้าย

แล้วแท็กเขาก็ลงภาพนี้แล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่า
พวกเราโดนคดีข่มขืนใครอยากให้เราข่มขืนเลือกเลย

ทำให้คนในโซเชียลวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่เหมาะสม
แล้วก็หนักมากเลยหนักมากเลยพอลงในเพจข่าวต่างด้วย
ล่าสุดแท็กก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวยอมรับผิดนะฮะ

ผมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนกลายเกิดกระแสดราม่าขึ้นมานะครับ
หลายคนอาจจะมองว่าไม่ถูกต้องอาจจะรู้สึกไม่เหมาะ

แต่สำหรับผมมองว่าเป็นเพียงตัวละครตัวหนึ่งที่เลวในโลกของละคร
แต่ผมอยากให้มองว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันอาจจะเลวร้ายกว่านี้
เพราะคนที่โดนกระทำต้องตกอยู่ในสภาพแย่แค่ไหน
ผมอยากให้คำพูดร้ายของผมเปลี่ยนสังคมครับ

มีผลต่อความรู้สึกของคุณขนาดนี้มาช่วยกัน
ให้มันเกิดขึ้นจริงไม่ใช่มีคดีก็ลุกขึ้นมาทีให้มันจริงจังกันไปเลย

วงเล็บจุดจะไม่ใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
หลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวนี่
แฟนคลับเขาก็เข้ามาให้กำลังใจ
แต่ก็อันนี้พี่ก็ขอบอกว่ามันแรงไปนะแท็ก คือ
คือเข้าใจว่าต้องการให้สังคมสะเทือน
แต่มันมีมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ว่าบางคนมันอาจจะคึกคึกขนองฮึกเหิม
ไม่ได้อ่านอย่างลึกซึ้งนะน้องแท็กเอ้ย
แต่ก็ดีแล้วที่แท็กบอกว่าผิดก็ยอมรับผิดอันนี้อันนี้ดี
ขอโทษ กันเนาะ นะครับโอเคนะครับ
ต่อไปนะฮะก็เป็นเรื่องของ อะไรนะ เนทเนทเมดเนทเมดขอนิดนึง เนทเมด
ล่าสุดนี้ก็เข้าไปแถลงข่าวแล้วแต่งตัวหล่อเชียว
แล้วก็บอกว่า คือจะขอแก้ไขตัวเองด้วยกัน

โดยจะให้ร่วมในการโปรโมทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

แล้วการยอมรับผิดแล้วบอกว่าจะช่วยการรถไฟโปรโมทการท่องเที่ยวผมว่าไม่ใช่ ไม่ใช่โปรโมทแบบนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นนะคะ ไม่ถูกเรื่องไม่ถูกเรื่อง
คราวที่แล้วก็ทีนึงแล้วนะเอาลูกแมวมา มากัดกับแมงป่องอะไรอย่างเงี้ย มากัดกับแมงป่อง
คือคือไม่ใช่โลกสวยแบบว่าอุ้ยแบบแม้ไม่ใช่นะแต่ผมรู้สึกว่าการกระทำบางทีมัน
มันก็ไม่ใช่อะ คือ คือมึงไม่ต้องทดลองอย่างนี้ มันหลายหนละ
ก็ได้ปะวะเอาง่ายๆมึงไม่ต้องทดลองอย่างนี้ก็ได้ไง เออคือชีวิตมึงมีอย่างอื่นที่จะทำได้อีกเยอะ เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นที่มันดีกว่านี้

เกลียนบางทีไม่ได้ไม่ได้เรื่องดี เกินขอบเขตไปหน่อย เลอะเทอะ
เรื่องต่อไปดีกว่าเดี๋ยวพูดแล้วขึ้นนะฮะ

ครั้งแรกโดนชาวเน็ตจวกเละเลยนะครับ
แพทย์นภานะฮะได้มีการลงคลิปป้อนข้าวลูกครั้งแรกนะครับ

พักดราม่าจากเรื่องรถมาก่อนนะครับ

เป็นภาพของแพทย์เนี่ยนะฮะลงคลิปป้อนข้าวน้องเรสซิ่ง

รถซิ่งจะไม่ยอมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่

ทำไมถึงได้ป้อนอาหารเร็วนักอันตรายไม่ควรป้อน

เรื่องการป้อนข้าวลูกของสาวแพทย์นะฮะก็มีแฟนคลับบางส่วนเข้ามาชี้แจงแทนแพทย์มากมาย
บางคนก็บอกว่าสิ่งที่แพทย์ทำไม่ได้ผิดอะไรเลย
เพราะเป็นการให้ลูกน้อยได้ลิ้มลองรสชาติดูหน่อยก่อนที่จะกลืนอาหาร

คือจริงจะถามว่าแบบจริงบางคนก็บางคนก็อาจจะแบบเกือบปีก็แล้ว
แต่เมื่อกี้เขาก็ปั่นแบบละเอียดเนอ
คือทีนี้เราไม่รู้คุณแพทย์เขาแค่ให้แตะหรือเปล่า

นมมันกินถึงสองขวบสามขวบอยู่แล้ว

แต่ว่าบางทีเขาอาจจะรู้ว่าลูกเขาแบบทำอะไรได้แค่ไหนด้วย

ที่เห็นที่ใส่เสื้อเสือเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือผีเหรอคะ

ไม่ทำไมถึงไม่ให้ผมไปเล่นอย่างเงี้ย พี่ปังวนอยู่นั่นสอน ใช่ เธอต้องเห็นหน้าป๋อง เหรอ มันมันเป็นเรื่อง
เวลามีผีสาวมา สอนใหญ่ ป๋องกระพลนะฮะ

ธรรมดา ปาดมก็สนุกกับเขา เขาไปด้วยกัน

จะมีข่าวมาเสนอให้ใส่ไข่อีก

ข่าวใส่ไข่อายุครบสองปีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎานะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ๋อสิบสามอุ้ยตอบ